คุณผู้ชมคะมาต่อกันเรื่องคดีของคุณแตงโมนะคะ
แต่อันนี้ก็เป็นผลพวงจากคดีนี้ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีความเคลื่อนไหวจากทนายเดชาค่ะ
ซึ่งบอกว่าเตรียมดำเนินคดีเพิ่มเติมกับกลุ่มคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้เกี่ยวข้องในคดี
จนทำให้ได้รับความเสียหายนะคะ นี่คือความเคลื่อนไหวของทนายเดชา กิติวิทยานันท์
ซึ่งได้มีการเอาหลักฐานนะคะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศ
จังหวัดนนทบุรี เพื่อดำเนินคดีกับนายศรีสุวรรณจัญญาและแต๊งพงศกรมหาเปาระยะ
กรณีที่ทั้งสองคนโพสต์ข้อความลงในสื่อออนไลน์ซึ่งทำให้ตนได้รับความเสียหาย
ค่ะทีมข่าวก็ไปตรวจสอบนะคะที่อินสตราแกรมของแต๊งพงศกร
ซึ่งก็มีข้อความว่าด่าคนอื่นหิวแสงมองดูตนเองดีกว่าหรือไม่
ให้คำปรึกษาคุณแม่ยังไงทำไมโดนสังคมด่าหนักกว่าเดิม
แล้วก็ติดแฮชแท็กคือที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนะคะ ส่วนนายศรีสุวรรณจันยาที่โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ ฮะ
ก็บอกว่าคุณสมบัติของทนายขยะเป็นยังไงแล้วก็ลงรายละเอียดเอาไว้เจ็ดข้อ
ทนายเดชาค่ะบอกว่าหลังจากนี้เตรียมแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยกับคนที่แสดงความคิดเห็นที่ทำให้เกิดความเสียหาย
ซึ่งมีการรวบรวมหลักฐานแยกเป็นคดีคดีไป และผู้ก่อเหตุทุกคนต้องรับผิดชอบในการกระทำค่ะ
ก็หาว่าผมเป็นทนายแม่แล้วก็เป็น เป็นคนที่เป็นขยะเป็นทนายขยะขยะมันก็สิ่ง
สิ่งที่ไม่ดีแล้วผมเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วไปกล่าวหาว่าเป็นขยะ
นะฮะถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อเนี่ยคนฟังก็รู้แล้วหมายถึงผมเช่นทนายจุ๊กกรูเงี้ย
ใครใครก็รู้ว่าเป็นผม ก็แจ้งมาเรื่อยถ้าว่างเมื่อไหร่ก็มาแจ้งแจ้งมาเรื่อย
นะ ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะมาท้องที่นี้บ่อยอะ
แล้วก็พบคนด่าผมอยู่ในท้องที่นี้เยอะนะ อ่าก็เดี๋ยวก็จะมาใช้บริการภูมิกับ
นะพวกด่าตำรวจ ด่าทนายด่าแม่อะไรต่างนะ หมดโปรแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เรือนจำ
จังหวัดนนท์เนี่ยเท่าที่ผมคุยกับทางเพื่อนที่เป็นผู้คุมนะ
เขาบอกที่นี่อยู่สบายนะห้องน้ำสะอาด เอ่อติดคุกที่นนทบุรีนี่ดี
นะครับดีนะที่เนี่ยมันเรือนจำก็สร้างใหม่ก็ใกล้บางขวางเลย
ทนายเดชาก็บอกด้วยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยเขาเป็นผู้เสียหาย
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีผู้เสียหายที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มที่แสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสมต่อรูปคดีอีกหลายส่วนค่ะ
ทนายบอกว่าไล่ตั้งแต่ตนเองคุณแม่แตงโมตำรวจหรือแม้แต่กลุ่มผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ส่วนทนายตั้มซึ่งอาจจะถูกเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทเจ้าพนักงาน
ทนายเดชาบอกเป็นเรื่องระหว่างทนายตั้มกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ทนายตั้มเนี่ยตอนนี้กำลังไปต่างประเทศกับครอบครัวนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะพาลูกไปศึกษาต่อต่างประเทศ
โพสต์ล่าสุดเนี่ยบอกว่าอาจจะไปประมาณสองสัปดาห์นะคะ